เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับล่าสุดได้เดินทางไปเกาหลีใต้

นุสลาต้อมคำก็บอกว่าตั้งเป้าก็ถึงรอบรองชนะเลิศให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ
ทีมชุดนี้ก็นำทัพโดยนุสลาต้อมคำปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์
ได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อไปแข่งขันในศึก เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศเกาหลีใต้ สิบสี่ คนในทีมชุดนี้นะครับยึดผู้เล่นจากการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรกที่โปแลนด์ แต่จะไม่มีอัจ
พรคงยศที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์
และได้เรียกที่คำพรช้างเขียวเข้ามาเสริมทีมแทนนะครับ
นุสลาต้อมคำมือเซ็ตกัปตันทีมกล่าวว่า
แม้จะยังไม่ฟูลทีมแต่ก็มีการเตรียมความพร้อมที่ดี
เชื่อว่าจะเข้ารอบรองชนะเลิศได้ตามเป้าหมายแรก

ว่าจะสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้อีก
หลังจากที่เคยแพ้ญี่ปุ่นนะครับ

ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างแมทนี้เป็นอีกหนึ่งแมทที่สำคัญของพวกเรา
แล้วก็อย่างปีที่แล้วเราก็ได้ที่สองมา
ปีนี้เราก็หวังว่าเราจะได้เข้าชิงอีกเหมือนเดิมค่ะ

อาจจะไม่ได้ชุดใหญ่มากพี่อุ๊บมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้มองว่าเป็นที่ชุดใหญ่หรือชุดเล็กนะคะ

ไปสู่จุดหมายจุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในแต่ละรายการถึงขนาดไหน

เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ

แต่ถ้าเราได้เข้าชิงเราก็คงต้องหวังแชมป์ค่ะ
ออกมาไขข้อข้องใจของแฟนวอลเล่นะครับ

เข้ามาแทนอัชลพรคงยศซึ่งเล่นตำแหน่งหัวเสา
ทำให้ทีมชุดนี้มีตัวรับอิสระถึงสามคน
ต่อจากปียนุษยแป้นน้อยและยุภาสนิทกลาง
โดยชี้แจงว่ารายการชิงแชมป์เอเชีย

มากกว่าความหนักแน่นในการเข้าทำครับ
ก็เนื่องจาก นักกีฬาตัวหลักตัวลูกบาดเจ็บนะครับ
เราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องเอาตัวอื่นไปแทน
โดยที่จำนวนนักกีฬาเรามีจำกัด
เพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราได้แยกทีมเป็นสองทีม
ทีมหนึ่งเพื่อเตรียมไปแข่งที่ไทเปทีมหนึ่งเพื่อสแตนบายกับชุดใหญ่

เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เล่นที่เข้าไปเสริมทีมชุดใหญ่ให้สมบูรณ์ที่สุด
โดยตำแหน่งเองโดยตัวตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเองก็ค่อนข้างที่จะลำ
เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกเกมรับที่จะไปต่อสู้กับเกมในการแข่งขันในระดับเอเชีย
เพราะว่าในระดับเอเชียเนี่ยจะสู้กันในเรื่องของความเหนียวแน่นมากกว่า
ในเรื่องของความรุนแรงการตบครับผม ติดตามชมศึก เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศเกาหลีใต้ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคม ไทยรัฐทีวีช่อง
สดทุกนัดของทีมชาติไทย รวมถึงชมสดออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ